ต่อกันที่สาวฮอตบนโลกออนไลน์และชีวิตจริงกันหน่อยนะคะ
สำหรับสาวใหม่ดาวิกาตอนนี้อุ้ยโกอินเตอร์ไปนู่นวันก่อนนะคะ
ไปไกลถึงฝรั่งเศส ไปเดินแฟชั่นโชว์คุณผู้ชมเป็นแบรนด์ใหญ่ด้วย เพิ่งกลับมานี่
แล้วก็กระทบไหล่ซุปตาดังๆทั่วโลกเยอะมากเลยนะคะนี่เธอเพิ่งกลับมาจาก
ใหม่บอกว่ายังตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เดินแฟชั่นโชว์บนรันเวย์ที่แม่น้ำเซนค่ะ
ใหม่เองจะได้ร่วมงานด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังจากเธอกันเลยค่ะ สวยมากค่ะ จะสวยเนาะ
ออร่ามาจริงคุณผู้ชมค่ะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นทุกๆคนเลยค่ะ
ใช่เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากค่ะก็ดีใจค่ะ
แล้วก็ทุกคนน่ารักมากน่ารักจนเราแบบ รักหลายคนเลย
มันเป็นประสบการณ์ที่มันอธิบายยากมากความรู้สึกแต่ว่าใหม่มีความสุขมากตอนนั้นนะคะ

คือเรายังไม่รู้ ยังไม่

ใหม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะอันนี้

แต่ใหม่ก็โอกาสแต่ละโอกาสมันสำคัญกับใหม่มาก

มันก็พร้อมที่จะทำ
ที่พูดทิ้งท้ายคืองานชาแนลที่จะมาจัดปลายปีเนาะก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีหรือเปล่าค่ะ

บอกว่าอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนั่นเอง
ส่วนโมเมนต์น่ารักตอนวันคล้ายวันเกิดของพี่เต๋อฉันทวิทย์
หวานใจรุ่นพี่หรือว่าคุณลุงเนี่ยเองนะคะ
เจ้าตัวหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์จนทำเอาคนโสดอิจฉาอิจฉา
ใหม่บอกว่าไม่อยากพูดอะไรมากนะคะโบ้ยให้ไปถามฝ่ายชายเองจ้า
ใหม่เลิกงานเสร็จอะค่ะแล้วก็เลยมีโอกาส
จะมีแบบให้มาหาให้มาเป่าเค้กอะไรอย่างนี้

ต้องไปถามพี่เต๋อว่าดีใจหรือเปล่าค่ะ